ทีนี้มาดูเรื่องเฉาคาวโลกีกันหน่อยนะคะ
คลิปเช้าค่ะเขาบอกว่ามีคลิปคลิปหนึ่ง
ผู้ชายเนี่ยหน้าตาละไม้คล้ายกับเจ้าอาวาสวัดดังแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ไปลูบไปคลำเป้าของลูกจ้างหนุ่ม
ในร้านขายของชำ ลูกจ้างหนุ่มดิฉันฟังไม่ผิดเหรอ?
ใช่ลูกจ้างหนุ่มหน้าตาดีด้วยอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อยนะคะ
หน้าตาละไม้คล้ายกับเจ้าอาวาสวัดดังแห่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
แต่ว่าแต่งตัวคล้ายพระสงฆ์เลยนะ แต่งตัวคล้ายพระสงฆ์
ฉันก็ไม่อยากไปปรับปรำนะคะเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ
ภาพมันฟ้องแบบนี้ค่ะค่อยลำดับไปค่อยเล่ากันไปนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เนี่ยคุณคะทำแบบนี้ค่ะ ค่ะ เอาแล้ว แล้วแล้ว
ไปกอดแล้วเอาหน้าไปซบที่ไหล่
ไม่แล้วที่ชี้ไปข้างหลังไปไหนกันต่อ
ฉันไม่ทราบหลังจากนั้นภาพมันก็ตัดไปเลยอะ
นี่ค่ะทีมข่าวไทยรัฐนะคะก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถาม
พนักงานชายที่อยู่ในคลิปเนี่ยได้รับคำตอบว่า
พระสงฆ์รูปดังกล่าวเนี่ยเดินเข้ามาหาซื้อไม้เกาหลัง
พอพระเลือกเสร็จได้ยื่นไม้เกาหลังให้
เพื่อนำไปคิดเงินแต่จู่จู่พระรูปนั้นเนี่ย
ก็เข้ามาซบแล้วก็โอบกอดรวมทั้งใช้มือค่ะ
ลูบขยำไปที่เป้ากางเกง ไม่เห็นนะดูจากภาพกล้องวงจรปิดเห็น
แค่เขาโอบแล้วก็ซบเองนะ แต่พนักงานบอกแบบนี้
บอกกับทีมข่าวของเรานะคะตอนนั้นเนี่ยพนักงานบอกว่ารู้สึกช็อกมาก
ได้แต่จ้องจ้องหน้าจ้องหน้าพระ
ก่อนจะพากันออกไปจ่ายสินค้าที่เคาน์เตอร์
เขาเดินไปจ่ายค่าของขณะที่ลูกจ้าง
ใช่ขณะที่ลูกจ้างหน้าเคาน์เตอร์ก็คิดเงินไป
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดยังพูดขึ้นมาว่า
เห็นนะว่าทำอะไรกันเนี่ยลูกจ้างอีกคนนึงพูด
พระสงฆ์รูปดังกล่าวก็เลยพูดแก้เกอร์บอกว่า
แหมก็มันอดใจไม่ไหวฮะใช่
จากนั้นแล้วก็เดินออกไปจากร้านเลยนะคะ
ชาวเน็ตแน่นอนนะคะว่าพอไปดูคลิปนี้แล้วเนี่ย
ก็พูดเหมือนกันแหละค่ะบอกว่าหน้าตาเนี่ยคล้ายเจ้าอาวาสวัดดังแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลน้ำร้อนอำเภอเมืองเพชรชบูรณ์นะคะ
ทีมข่าวก็สอบถามไปที่เจ้าคณะตำบล
ได้รับคำตอบบอกว่าเป็นเจ้าอาวาสจริงตอนนี้กำลังตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
แล้วก็จะส่งเรื่องไปทางอำเภอแล้วก็จังหวัดต่อไปนะ
ก็พอเป็นผู้ชายมันก็จะไม่อาบัติปราชิกใช่ไหมล่ะถ้าแตะเนื้อต้องตัว
แต่นี่พฤติกรรมนี้ก็อย่างที่บอกค่ะแต่งตัวคล้ายพระสงฆ์
อาจจะเป็นคล้ายเจ้าอาวาสด้วยดูแล้วคงต้องเป็นคาราวาสนะคะ